คุณผู้ชมคะเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นช่วงเที่ยงที่ผ่านมานี่เองนะคะ
ที่จังหวัดแพร่ตำรวจภูทรจังหวัดแพร่เข้าไปจับกลุ่มคนร้ายเป็นแก๊งค้ายาเสพติด
แล้วก็จับกลุ่มที่ริมถนนเลยแต่ปรากฏว่าคนร้ายเนี่ยยิงใส่ตำรวจ
มีตำรวจที่เป็นดาบตำรวจนะคะเสียชีวิตไปหนึ่งนาย
ส่วนร้อยตำรวจเอกเนี่ยรอดชีวิตมาหนึ่งนายตอนนี้ตำรวจบอกว่ารู้ตัวคนร้ายแล้ว
อยู่ระหว่างการไล่ล่าคนร้ายมาดำเนินคดีนะคะ
ช่วงเที่ยงกว่าวันนี้ค่ะคือเจ้าหน้าที่ได้รับแจ้งนะคะ
ว่ามีตำรวจถูกยิงเสียชีวิตที่ถนนสายวังชิ้นลองห่างจากทางเข้าอุทยานแห่งชาติเวียงโกสัย
สักสองร้อยเมตรได้นะคะอยู่ที่อำเภอวังชิ้นจังหวัดแพร่
ซึ่งก็ไปตรวจสอบที่เกิดเหตุมีการรายงานผู้บังคับบัญชา
แล้วก็ตำรวจเองก็ลงพื้นที่ไปตรวจสอบในที่เกิดเหตุตรงนี้ค่ะ
เจอรถยนต์สี่ประตูสีบรอนเงินจอดอยู่ไหลทางด้านขวา
ห่างจากตัวรถไปประมาณสองเมตรเป็นร่องน้ำข้างถนนนะคะ
จุดนี้แหละค่ะพบศพดาบตำรวจเคนอุดต่อมอายุห้าสิบเอ็ดปี
เป็นชุดสืบสวนนอกเครื่องแบบของสพวังชิ้นค่ะ
หงายถูกยิงด้วยปืนขนาดจุดสามแปดเข้าที่หน้าอกสามนัด
กระสุนทะลุหลังสองนัดฝังในหนึ่งนัดนะคะ
ใกล้กันพบปืนประจำกายขนาดเก้ามิลลิเมตรหนึ่งกระบอก
พลตำรวจรีธนรัฐชุ่มสวัสดิ์ผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดแพร่

ซึ่งก็บอกว่าก่อนเกิดเหตุร้อยตำรวจเอกสุภวัฒน์สมบัติ
รองสารวัตรป้องกันและปราบรามสพวังชิ้น
ได้รับแจ้งจากวิทยุของสพวังชิ้นค่ะ
ว่ามีการนัดส่งยาเสพติดกันบนถนนตรงนี้
ก็เลยเดินทางไปพร้อมกับดาบตำรวจเคนผู้เสียชีวิต

พอไปถึงจุดเกิดเหตุเจอชายต้องสงสัย
จอดรถจักรยานยนต์อยู่ข้างทางด้านขวา

แล้วลงจากรถแล้วก็ถามว่ามาทำอะไร
ผู้ชายคนนี้ไม่ตอบเลยนะชักปืนยิงใส่เลยอะค่ะ
ถามว่าทำอะไรปุ๊บผู้ชายคนนี้ยิงใส่ตำรวจไปสามนัดซ้อนเลย
ร้อยตำรวจเอกสุภวัฒน์กระโดดหลบไปท้ายรถกระบะก็เลยรอด

ส่วนดาบตำรวจเคนเปิดประตูรถออกมาจะยิงต่อสู้กับคนร้าย
แต่ถูกคนร้ายยิงเข้าใส่ก่อนหนึ่งนัดจนล้มคว่ำลงไปกองที่พื้นนะคะ
แล้วคนร้ายก็เลยยิงซ้ำไปอีกสองนัดจนเสียชีวิต
คนร้ายขี่รถหลบหนีไปนะคะ
พลตำรวจรีธนรัฐได้มีการเรียกชุดสืบสวนสอบสวนหาเบาะแสคนร้ายนะคะ

แต่ยังไม่สามารถเปิดเผยรายละเอียดได้
ได้มีการส่งเจ้าหน้าที่ไปติดตามจับกลุ่มตัวคาดว่าเป็นแก๊งค้ายาเสพติดในพื้นที่เนี่ยแหละค่ะ

ได้รับรายงานจากสายว่ามีการส่งยาบ้านในจุดที่เกิดเหตุ
แต่ว่าระหว่างเข้าตรวจค้นไม่คาดคิดว่าคนร้ายจะมีอาวุธ
แล้วก็พร้อมต่อสู้กับเจ้าหน้าที่นะคะซึ่งเหตุการณ์นี้ก็จะกำชับ
ให้เจ้าหน้าที่ทุกนายนำไปเป็นบทเรียนในการปฏิบัติงาน
ต้องรอบครอบแล้วก็มีความระมัดระวังมากขึ้นค่ะ